มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพังงา
สามีค่ะถึงขั้นหักแบบขาโต๊ะขาเก้าอี้ที่มันเป็นไม้อะ
แล้วทุบทุบฟาดเข้าไปที่ภรรยาจนภรรยาเสียชีวิต
สามีอ้างแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือนั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยา

มาอีกทีเห็นภรรยาอยู่หลังบ้านกับเพื่อนบ้านผู้ชาย
เพื่อนบ้านเหลืองเกงในตัวเดียวภรรยาตะขอเสื้อในถูกปลดออก
เขาอ้างแบบนี้ก็เลยโมโหแต่เขาบอกตอนแรกคิดว่าภรรยาไม่ตายนะ
แล้วก็ลากภรรยาเข้าไปในห้องห่มผ้าให้ด้วยตัวเองก็ออกไปกรีดยาง
ภรรยาตายแล้วตายตั้งแต่ตัวเองทุบฟาดเข้าไปนั่นแหละ

ใช่ค่ะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.ท้ายเหมืองที่พังงานะคะ
ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึงถูกทำร้ายจนตายอยู่ในบ้าน
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวฉัดธริกางะสมันอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดสตูนค่ะสภาพนอนหงายมีผ้าถุงห่มอยู่
ถูกตีด้วยของแข็งมีรอยฟกช้ำเต็มตัวเลยนะคะ
มีแผลที่หน้าผากแผลหนึ่งที่หัวด้านซ้ายอีกสามแผล
ด้านหลังมีรอยถลอก ในที่เกิดเหตุสามีก็รอมอบตัวอยู่ค่ะ
นายสุริยาพาแก้วอายุสามสิบสี่สามียอมรับว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิตจริงๆเขาอ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง นายสุริยา
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะอย่างที่ดิฉันเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะก็เมื่อวานนั่งดื่มกับภรรยาอยู่ในบ้านตั้งแต่เที่ยง
เมาทั้งคู่ พอเขาเมาเนี่ยเขาหลับนายสุริยาบอกเขาหลับเผลอหลับไป
มาอีกทีคือค่ำเลยอ้าวภรรยาอยู่ไหน เดินตามหา
ไปพบว่าภรรยานอนกับผู้ชายที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่หลังบ้านค่ะ
แล้วสภาพเพื่อนบ้านก็คือเหลือกางเกงในตัวเดียวส่วนภรรยา
ภรรยาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ ตัวนายสุริยาบอกว่าเขาก็ตามไป ครับ
ไปตีต่ออะ ทุบทุบทุบฟาดฟาดฟาดไปภรรยาแบบโอ้โหสลบ
ไม่คิดว่าภรรยาตาย ลากกลับเข้าบ้าน แล้วก็เอาผ้าถุงมาห่มให้ อืม
กลัวภรรยาจะหนาวแล้วตัวเองก็ออกไปกรีดยาง
กลับมาก็คือภรรยาตายแล้วอันนี้คือภาพตอนภรรยาหนี
ตัวสามีตามไปแล้วไปทุบต่อไม่ใช่ตามไปช่วยไปอะไรนะตามไปทุบต่อ
ครับ แล้วก็ลากเข้าบ้านห่มผ้าให้
นึกว่าแค่สลบ ออกไปกรีดยางแล้วกลับมาคือตายแล้วค่ะ

ตีภรรยาเขายังตกใจเลยวิ่งกลับไปบ้านเขายืนยันว่าไม่ได้เป็นชู้อะไรกันค่ะ วิ่งวิ่งมาตรงไหน เนี่ยวิ่งอย่างนี้ผมโดนเด็กเลยนะต้องวิ่งมา ผมผมผมผมผมวิ่งพวกก็วิ่งต่อเลย นั่งนั่งที่เก้าอี้นั่นเหรออ๋อก็คือว่าพวกนั่งที่เก้าอี้ถึงไอ้ไอ้คนทำมันมา ถึงฝ่ายหญิงก็
ที่ ข้าชายบอกว่า เห็นคนนอนคู่กับเมียก็จริงไหม ไม่ไม่ไม่พวกเมียนะอย่าผมนอนอยู่คนเดียว อ๋อ มันนี่นะคนไว้ตกไปเนี่ยพวกก็มาตีเมียเขา อืม อ๋อวิ่งมาตีเฉยๆไม่ใช่ ไม่ใช่ ตี
สำนวนคดีนำตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีนะคะ
ร่างของผู้เสียชีวิตก็ส่งชนะสูตรเพิ่ม
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ

ไม่ได้ไปเป็นชู้อะไรเลยก็นอนอยู่ตรงนั้นเฉย